ส่วนคดีที่มีชายหนุ่มคนหนึ่งไปง้ออดีตแฟนสาวที่เป็นม่ายลูกสอง
เป็นเจ้าของแผงขายผลไม้ที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลาไม่สำเร็จก็เลยใช้ปืนยิงเขาจนเสียชีวิตนะครับ
ล่าสุดตำรวจเตรียมนำตัวไปฝากขังนะครับพร้อมกับคัดค้านการประกันตัว

หรือม่ายสาวลูกสองประกอบธุรกิจแผงขายผลไม้ในอำเภอหาดใหญ่
ถูกนายธนพัฒน์ชัยถาวรอายุ ยี่สิบหก ปีหรือปอนแฟนนุ่มยิงเสียชีวิต
หน้าโรงเรียนในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
เมื่อวันที่ สิบห้า มกราคมที่ผ่านมา
ขณะขับรถเบ้นไปส่งลูกชายวัยห้าขวบและเจ็ดขวบที่โรงเรียน
โดยชนวนเหตุมาจากความหึงหวงและถูกบอกเลิกหลังคบหากันมาเกือบสี่ปี
หลังก่อเหตุได้ไม่นานนายธนพัฒน์รู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไป
โดยขอติดต่อเข้ามอบตัวกับตำรวจ
ซึ่งล่าสุดนายธนพัฒน์ยังคงถูกควบคุมตัวที่สพหาดใหญ่
เนื่องจากพนักงานสอบสวนยังอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
และอาจนำตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติม
เบื้องต้นตำรวจดำเนินคดีสามข้อหาคือฆ่าผู้อื่น
มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ
ซึ่งนายธนพัฒน์รับสารภาพทุกข้อกล่าวหา
โดยพนักงานสอบสวนจะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสงขลา
พร้อมคัดค้านการประกันตัวเนื่องจากเป็นคดีอุกชะกัน
ส่วนศพของนางสาวเตชิตาญาติได้นำไปตั้งบำเพ็ญกุศล
ที่วัดแก้วสว่างในอำเภอหัดใหญ่
ท่ามกลางความเศร้าโศกของญาติพี่น้อง
นางอธิภากริจวัยพักอายุห้าสิบปีแม่ของผู้เสียชีวิตบอกว่า
ครอบครัวทราบปัญหาระหว่างลูกสาวกับนายธนพัฒน์มาโดยตลอด
ที่ผ่านมาได้เข้าไปช่วยเหลือและเคลียร์
คิดว่าสามารถตกลงกันได้แล้วและเลิกรากันไป
ส่วนตัวนายธนพัฒน์เองก็เคยบอกว่าจะขอจบเรื่องด้วยดี
แต่ปรากฏว่ายังไม่ยอมเลิกรา
ง้อและขอคืนดีมาโดยตลอด
ซึ่งลูกสาวพยายามตีตัวออกห่าง
และครอบครัวก็ช่วยดูแลเพราะเกรงว่าจะได้รับอันตราย

แต่สุดท้ายนายธนพัฒน์มาก่อเหตุจนได้
ก่อนก็เคยไปบ้านเขาไปคุยแล้วว่าไม่มีอะไรเคลียร์แล้วก็พี่เขาก็ช่วยคุยก็นึกว่าไม่มีอะไรแล้ว เขาก็โอเค ทางนู้นเขาบอกว่าโอเค เขาบอกว่าโอเคไม่ก็จบก็จบกัน ก็จบก็จบค่ะไม่ไม่นึกว่า
ขณะที่ญาติสนิทอีกคนที่รู้เรื่องส่วนตัว
ระหว่างนางสาวเตชิตากับแฟนนุ่มบอกว่า
นายธนพัฒน์เป็นคนขี้หึงมาก

หรือแม้แต่ไปกดสติ๊กเกอร์รูปหัวใจให้ใครในโซเชียล

และตอบด้วยว่ากดหัวใจทำไม
และก่อนหน้านี้ทั้งสองคนก็เคยเลิกรากันไปแล้วรอบหนึ่ง
แต่ฝ่ายหญิงให้อภัยเพราะฝ่ายชายสัญญาว่าจะกลับตัว
แต่สุดท้ายยังเหมือนเดิมและแยกทางกันอีกครั้ง
แต่ฝ่ายชายยังตามมาราวีขอคืนดี
บอกว่าถ้าตัวเองไม่ได้คนอื่นก็ต้องไม่ได้
สุดท้ายใช้ปืนยิงแฟนสาวเสียชีวิต
ซึ่งแตกต่างจากที่เคยสัญญาไว้
ว่าตัวเองเป็นลูกผู้ชายไม่มีวันทำร้ายผู้หญิง
ในระยะที่ฟ้องนั้นคือแบบว่า
น้องมายมีความรู้สึกว่าไม่ได้เป็นตัวของตัวเองค่ะ

วันหนึ่งจะโทรชั่วโมงนึงนะพี่
จะโทรมาแบบว่าโทรศัพท์มาหลายสายมาก

ต้องเห็นหน้าต้องรายงานทุกอย่าง
คือเป็นมาแบบนี้มาหลายปี

ที่สำคัญผู้ชายคนนี้คือแบบคือไม่ไม่
ไม่ได้ว่าจะสนใจน้องลูกของน้องมาย
ว่าจะจะมาสนใจอะไรเลยคือ
คือสนใจแต่ตัวน้องไม้อะ ไม้เคยบอกว่า ถ้า ฉันไม่ได้คนอื่นก็ไม่ได้
ประโยคนี้แม่ก็รับรู้ค่ะมายบอกทุกคนในครอบครัว
พร้อมเปิดเผยว่าญาติทุกคนไม่มีใครรับได้
และขอไม่อโหสิกรรมให้กับนายธนพัฒน์
และขอให้รับโทษสูงสุดทางกฎหมายเพื่อชดใช้กรรมที่ก่อไว้
ทีมข่าวเทราะทีวีรายงาน